คุณผู้ชมขณะที่เรื่องของแท็กซี่เนี่ยนะฮะ

ก็มีการทวงถามร้องเรียนไปว่า
ขึ้นราคาแล้วการบริการจะดีขึ้นไหม

เพราะว่าอย่างที่ล่าสุดมันก็มีคลิปหนึ่ง

เอาปืนไปจ่อจะยิงรถข้าง

สืบไปสืบมาคนขับมียศเป็นตำรวจซะด้วยนะฮะ
เอาไปดูคลิปก่อนเดี๋ยวผมเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
นี่ครับขับไปขับมาแบบนี้ดูฝั่งซ้ายนะ

เขียวคือไม่อยู่แล้วไปแล้วเดี๋ยวโดนยิง
อย่างนี้ครับนี่มันคือบนถนนทางด่วนเลยนะ

ไม่ใช่ทางด่วนเพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เป็นคลิปจากหมวกของคนขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ

ขับตามมาเห็นพอดีแล้วก็ไปแชร์เขียนว่า
แม่ปืนมันหาง่ายมากกว่าไวไฟอีกนะครับช่วงนี้
พร้อมกับแฮสแท็กที่ว่าเขาว่าเป็นคนในเครื่องแบบด้วยนะเออ

ทราบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนของวันที่หกสิงหาคม

ขับออกมาจากซอยข้างสอนอคันนายาว
มุ่งหน้าขึ้นสะพานตักศิลป์ไปยังสาธรณ์

ขับรถหนีไปสุดท้ายต้องไปแจ้งความนะฮะ
ก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าแหมทำไมต้องเอาปืนมาข่มขู่แบบนี้
ส่วนทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิศรีลาพมาศ
ตอนนี้มีคำสั่งให้ตั้งกรรมการสอบแล้วว่าเป็นตำรวจในพื้นที่จริงหรือเปล่า
ส่วนชายคนขับแท็กซี่จะเป็นคนเดียวกันกับตำรวจที่สังกัด
ยังต้องรอการสอบสวนข้อที่จริงก่อน
รวมทั้งต้องตรวจสอบปืนของแท็กซี่ด้วยว่า

ซึ่งหากพบว่าเป็นการทำผิดจริง
เจตนาจริงก็ต้องลงโทษทางวินัย
กับคนขับแท็กซี่ที่บอกว่าเป็นถึงร้อยตำรวจตีต่อไป
ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่านะครับ